แต่ว่าหน้าเก่าเนี่ยนะคะเป็นเพราะว่าวงนี้เนี่ย
ที่สำคัญนะคะได้นักแต่งเพลงฝีมือดีอย่างคุณฟองเบียร์เนี่ย
มาช่วยเรียบเรียงเพลงด้วยนะคะติดตามรายละเอียดได้กับคุณเรือนขวัญขุนวงเลยค่ะ
หมายเดียวกับพวกเราผมว่ามันก็ถูกแล้วล่ะที่เขาต้องเดินออกไป
ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าพอเห็นฝีไม้ลายมือและหน้าตาแล้วก็ต้องร้องอ๋อกันเลยแหละค่ะ
เพราะถึงจะเป็นวงใหม่แต่สมาชิกคุ้นหน้าคุ้นตากันดี

ยุบวงนั้นไปเนี่ยเราก็ คุยว่าเฮ้ยยังอยากลุยกันต่อนะ เออ อื
เล่นดนตรีกันต่อเพราะว่าเล่นดนตรีกันมานานแล้วล่ะ จ้ะ
ก็เลยต้องรวบรวมสมาชิกก่อน
แล้วก็สมัยก่อนก็เจอกันบ่อย
อันนี้เราใช้เส้นสายเหรอมาร้องนำเนี่ยเราใช้เส้นสาย

แต่การรวมตัวครั้งนี้ก็ทำเอาแฟนเพลงหลายคนอดสงสัยไม่ได้

งานนี้ต้องไปฟังจากปากของพี่เก่งและพี่โอ่งกันค่ะ

ก็คือระหว่างนั้นมันได้เดินทางมาถึง

ความสำเร็จหรือว่าทั้งความล้มเหลวหรือว่าอะไรต่าง

มันเลยจากที่เราคุยกันแล้วอะไรเงี้ย อืม

มันชักก็ห่างกันไปเรื่อยกับความตั้งใจ

เข้าประเด็นดีกว่า มีปัญหากันไหมครับ

เพราะว่าถ้าจะบอกไม่มีปัญหา

เพราะเนื้อหาพูดถึงเกี่ยวกับความรักนะ
เกี่ยวกับความรักของของคนที่ที่มั่นใจในความรักของตัวเองว่า
เราจะอยู่กับคนคนนี้ไปตลอด

เอ็ม วี บ้างดีกว่า ปล่อยออกมาให้เราได้ชมกันบ้างหรือยังคะ

ตอนนี้ เอ็ม วี ปล่อยไปเมื่อวันที่ห้า
ห้าในสาม คือคนที่รักรักเธอหมดใจ อย่างที่ ที่บอกว่ายังไง
เนี่ยวงล็อกก็ต้องไปสนุกกันที่คอนเสิร์ตนะ
อยากให้ทุกๆคนเพื่อนๆมาฟังเพลงแล้วก็มาสนุกกับพวกเราละกันครับ
จากประสบการณ์ทางดนตรีของพี่ๆค่ะก็มีเรื่องทั้งดีร้ายผิดหวังสมหวัง
แต่อะไรก็แล้วแต่ค่ะด้วยความรักในดนตรีเนี่ย
คือคนที่รักรักเธอหมดใจ อย่างที่คนไหน
ก็รักเธอไม่ได้ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงนาทีสุดท้าย จะอยู่ตรงนี้เพื่อดูแลเธอ และคนคนนี้จะเป็นของเธอ ตลอดไป
จะถูกอกถูกใจนะคะใครที่ชอบเพลงร็อกแบบหนักแบบนี้
สมาชิกแต่ละคนเนี่ยที่ออกไปจากวงเพราะว่าต้องการที่จะไปเดินตามความฝัน